อุบัติเหตุสลดเพราะว่ารถมีการขัดจราจรฮะ
ผิดกฎหมายจราจรผิดทุกข้อเลย

จากนั้นฝ่าไฟแดงมาคือผิดหมดแล้ว
จนกระทั่งรถฝั่งไฟเขียวเขาวิ่งมาตามทางปกติ
เขาเห็นมาประชันชิดแล้ว

แต่หากมองอีกมุมหนึ่งอันนี้ชัดมาก

คือพอเลาะมาข้ามเลนมา
รถกระบะเขามาทางขวาเหมือนกัน
มาด้วยความเร็วเพราะฝั่งกระบะคือเขียวฮะ
ไฟเขียวแบบชนแบบเต็ม
เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นเหตุสลดตายหนึ่งเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง

คนขี่เนี่ยเป็นลุงกับป้าลุงกับป้าเนี่ยป้าประนอมแย้มกรอายุสี่สิบห้าปี
ตายคาที่คอแขนขาหักสบั้นเลยฮะ
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเมื่อสักครู่นี้คุณป้าคนซ้อนนะ
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์คือลุงปรานีหมายเจริญอายุห้าสิบสองปีอาการสาหัส
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างจัญญาธรรมนำส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
ส่วนกระบะคู่กรณีเห็นใจเพราะเขาขับมาตามทางดูหน้ายับขนาดนี้
กระบะคู่กรณีเป็นนิสสันนาวาร่าทะเบียนบอใบไม้มมห้าสี่เก้าเจ็ดสุรินทร์
บอกเห็นแล้วคือมาเห็นระยะกระชั้นชิดแล้วพยายามจะเบี่ยงซ้ายออกแล้ว
แต่ก็ไม่ทันชนสนั่นจนกระทั่งคุณลุงคุณป้าเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตหนึ่งคนเรื่องของเรื่องคุณจตุรงค์บอก
มาจากสุรินทร์นะมาจากสุรินทร์จะไปรับงานขุดเจาะบ่อบาดาน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาได้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ก็เกิดเหตุการณ์สลดใจครั้งนี้แล้วแต่เบื้องต้นตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ก่อน
แต่ภาพวงจรปิดจะไปแย้งที่หลังได้ตำรวจทำหน้าที่ก่อนคืออะไร
เดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาต่อไปแล้วก็มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ของคนขับรถกระบะตรวจทำไมนี่คือกฎหมายต้องตรวจก่อน
เพราะว่าถือว่าเป็นคู่กรณีแต่ภาพนี้จะสามารถนำไปแย้ง
ในชั้นศาลได้ในโอกาสต่อไปนะฮะนี่คือเหตุสลดเพราะฉีกกฎจราจรครับ